นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ปฏิบัติการในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก่อนหน้านี้เรียกว่าปฏิบัติการในการค้นหา
ถูกต้องไหมพอค้นหาจนเจอแล้วก็กลายเป็น
ปฏิบัติการในการนำออกมาจากถ้ำ
หรือว่ากู้ภัยนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นการส่งกลับนะคะใช่ นะครับครับ
ตอนนี้ในเมื่อภารกิจยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ทุกหน่วยงานก็ยังคงทำงานต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการสูบน้ำการระบายน้ำ
และภารกิจในการค้นหาปล่องช่องโพรง
ผู้ว่าก็ยังไม่ได้ระงับยังไม่ได้สั่งให้ยุตินะ
ยังทำอยู่แต่ว่าอาจจะลดกำลังพลลง
หรือว่าไม่ได้ส่งเครื่องจากอุปกรณ์ไปสนับสนุนเพิ่มเติมมากนัก
ดังนั้นหลายคนหลายหน่วยงานที่เข้าไปร่วมในการปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่
แต่บางหน่วยงานที่เสร็จสิ้นภารกิจที่เกี่ยวเนื่องกับตัวเองแล้ว

เรามาดูคนหนึ่งที่เป็นข่าวเหมือนกัน

เห็นภาพแบบนี้อาจจะจำไม่ค่อยได้นะ

มาอยู่กลางทุ่งนาอนุสวรีอะไรหรือเปล่า
แต่ที่ที่ฉันจำได้คือเขาอยู่ในพื้นที่สื่อบ่อยมาก
คุณสืบสกุลแล้วก็หนวดเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยอะ
เขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่แย่งพื้นที่สื่อนะในภารกิจครั้งนี้
นายสุรทินชัยชมพูนั่นเอง
นี่แหละครับชาวเน็ตเขาก็แชร์กันต่อสำหรับภาพนี้
เป็นภาพที่นายสุรทินเนื้อตัวเปลื้อนไปหมดเลย
แล้วก็มีการบรรยายไว้แบบนี้
ว่านายสุรทินเป็นอีกหนึ่งคนเล็กที่ยิ่งใหญ่
และยังเป็นบุคคลในฐานะมุสลิม
ที่ย่อมเข้าใจคำว่าอิคลาส
ซึ่งเป็นแนวคิดและปรัชญาแบบอิสลามที่ว่า

จะต้องทำด้วยความทุ่มเทด้วยความบริสุทธิ์ใจ
คือเรียกง่ายคือไม่หวังผลตอบแทนใด
ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
พี่น้องมุสลิมจะเข้าใจคำว่าอิคลาสดีนะคะ

ทั่วร่างกายจะเปลือเปื้อนไปด้วยดินโครนหนา
คล้ายเป็นหุ่นปั้นต้องอดหลับอดนอนหลายคืน
แต่สิ่งที่เขาปรารถนาไม่แตกต่างไปจากคนเล็กคนน้อยคนอื่น
อีกมากมายในถ้ำหลวงซึ่งไม่มีใครรู้จักไม่มีใครรู้เห็น
ไม่ได้อยู่หน้ากล้องโทรทัศน์แต่พวกเขาต่างทำงานด้วยหัวใจคุณ
มีอีกเยอะจริงนะที่ทำงานด้วยหัวใจจริงนะฮะ
ผมจะเจาะเพื่อหาตาน้ำจนกว่าจะเสร็จจนกว่าจะสำเร็จ
โดยที่ขอค่าแรงเป็นเด็กสิบสามคน
จำได้ไหมครับคำพูดของเขา คำพูดของพี่สุรทินตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ที่เขามุ่งมั่น
เขาพูดออกสื่อไว้แบบนี้บอกว่าเขาไม่เอาค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น
ขอให้ชีวิตของเด็กนั้นปลอดภัย
แล้วพี่เขาก็บอกด้วยบอกเมียพี่บอกว่าถ้าเกิดยังไม่เจอเด็กไม่ต้องกลับมาบ้านเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็มีข้อความบอกว่าขอคารวะหัวจิตหัวใจคนเล็กคนน้อยทุกคนด้วย

แล้วก็คำพูดคำบรรยายเหล่านี้เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินหาพี่สุรทิน
คือไม่ยากหรอกพี่เขาก็ จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวข้างหน้าถ้ำ
เพราะเขาทำหน้าที่ในการขุดเจาะน้ำบาดานน้ำใต้ดินอยู่หน้าถ้ำ
หลายคำถามนะที่ผู้สื่อข่าวเจอแล้วก็อยากจะถามพี่สุร
ใช่ค่ะคำถามอะไรบ้างคุณ
เดี๋ยวก่อนต้องถามก่อนนะว่าอันนี้รูปที่แชร์ไปทำไมมันเปื้อนแบบนี้
กับอีกอันนึงอยากรู้เรื่องที่ผู้ว่า
ที่ผู้ว่าบอกว่าบางคนที่ไม่ได้มีภารกิจไปในถ้ำ
แต่ก็เข้าไปปฏิบัติภารกิจในถ้ำ
ผมก็ต้องเข้มงวดในการที่จะให้จัดระเบียบ

ก็คือเรื่องของที่โลกโซเชียลเขาแชร์ภาพพี่สุรทินเนี่ย
เนื้อตัวเลอะเทอะเปลือเปื้อนโครนเต็มไปหมดแบบนี้นะครับ
พี่สัวทิงเขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเนี่ย
ภารกิจในการเข้าไปช่วยเจาะหาตาน้ำบาดาน

เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นได้เร่งเดินเครื่องเจาะติดต่อกัน ห้า จุด
ทำให้เนื้อตัวเลอะเทอะไปหมด

ผมก็เลอะเทอะแบบนี้เป็นประจำ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีคนถ่ายภาพ
ลงในโลกโซเชียลจนเป็นกระแสข่าวนะครับ
แหมเรื่องนี้นี่คือแปลว่าพี่เขาก็บอกแล้วไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ว่าบอกว่าเมื่อคืนวันพุธเนี่ย
มีคนเข้าไปกินน้ำบาดานแล้วมันไม่เกี่ยวข้องเลยกับข้างใน
แล้วแถมก็แบบพอไปติดอยู่ในนั้นปุ๊บ
จะต้องเอากำลังเจ้าหน้าที่ไปช่วย
เสียเวลาช่วงครึ่งวันเช้าของวันพฤหัสไปช่วยเหลือ

คือการปฏิบัติงานฉุกเฉินในทุกครั้ง
ไม่ว่าจะทุกเหตุการณ์อะไรก็จะมีแบบนี้แหละ

ที่เข้าไปคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นอีกช่องทางนึง
ในการที่จะระบายน้ำออกจากถ้ำได้
นะครับในการจัดระบบจัดระเบียบ
แต่ผู้ว่าตอนหลังก็ชัดเจนแหละฮะ
ว่าขอให้มีการมาลงทะเบียน

เพื่อผู้ว่าจะได้ตรวจสอบจำนวนคน
เข้าไปในถ้ำกี่คนจะต้องออกมาให้ครบ
ขึ้นป่ากี่คนต้องลงมาให้ครบ
นี่แหละฮะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
อันนี้ผู้ว่าก็เป็นห่วงก็เป็นการตอบคำถามแล้วว่า
วันนั้นกลุ่มพี่สุรทินนั่นแหละเข้าไปในถ้ำ

สมาคมน้ำบาดานไทยก็ทำงานจริงในการที่จะ
ขุดน้ำใต้ดินเจาะให้ได้แล้วก็ดูดออกมาให้ได้นะครับ